คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนึงนะคะที่โอ้โหพอรู้แล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อชีวิตคนยิ่งกว่าละครจริงๆนะสำหรับชีวิตของคนบางคนนะคะมีนายทหารคนนึงค่ะเขาขับรถไปเจอผู้ชายคนเนี้ยเดินอยู่ข้างทาง แล้วก็อากาศร้อนๆนะคุณภาคภูมิ สี่สิบองศา ครับ อืม ครับ
โอ้โหแล้วอยู่กับถนนอยู่กับพื้นยังมาต่อยนี่ ไม่ต้องห่วงเลย ใช่
พอถามเขาบอกจะเดินกลับบ้านที่นครพนมตอนเจอเนี่ยอยู่โคราช
เขาบอกเงินค่ารถไม่พอต้องเดินแบบห้าร้อยกิโลอะ
นายทหารนายนี้ก็เลยเรียกขึ้นรถ คุยไปคุยมาก็เลยรู้ถึงเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้นะคะ
เรื่องนี้พันเอกปริศสุคันธศรีรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
หรือกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นคนโพสต์เอาไว้ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถนะคะจากอำเภอจอหอจังหวัดนครราชศรีมา
ขับผ่านอำเภอนี้ไปสักแป๊บหนึ่งเจอผู้ชายคนนึงเดินดุมอยู่ข้างทางอะค่ะ
แดดร้อนอุณหภูมิโอ้โหช่วงนี้ไม่ต้องพูดถึงสี่สิบองศาเซลเซียส
ผู้ชายคนที่เดินอยู่ข้างทางคนนี้ชื่อว่านายศักดิ์นรินจูมจันทาหรือโดง
อายุยี่สิบหกค่ะเป็นคนอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
พันเอกปริศก็บอกว่าช่างใจอยู่สักพักหนึ่งก็ตัดสินใจจอดรถ
ถามในโด่งคนนี้ว่าจะไปไหนแล้วก็เรียกให้ขึ้นรถ
โด่งก็อ้อมไปขึ้นที่ท้ายกระบะนะคะ
ทั้งที่นายทหารนายนี้เขาขับรถกระบะสี่ประตูแล้วมาคนเดียวอะ
จะเข้าไปนั่งในรถกับเขาก็ได้จริงแล้วอะ

เพื่อความเตรียมใจอ่ะไปนั่งท้ายกระบะค่ะ
แล้วก็ไปจอดซื้อกาแฟจอดเข้าห้องน้ำ
นายทหารนายนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอจอดพักสักสิบนาทีนะ
ก็คาดว่าน่าจะลองใจไงเอาแบงค์พันธุ์ให้ในโด่งไป

ไม่ถึงห้านาทีในโด่งกลับมารอที่รถแล้วก็บอกว่าซื้อกาแฟกระป๋อง
กระป๋องเดียว แล้วเงินทอนคืนให้หมดเลยอะค่ะ
นายทหารนายนี้ท่านก็เลยเก็บเงินทอนเอาไว้
แล้วก็ไปส่งที่บขศขอนแก่นบอกว่าในโด่งเก็บเงินทอนไว้นะ
แล้วก็ไปส่งบขศขอนแก่นด้วยแล้วก็ให้เงินไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าให้ไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกสาวอีกพันหนึ่งแล้วก็บอกว่าให้กลับบ้าน
แล้วพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะหางานให้เดี๋ยวจะฝากงานให้ให้ไปเป็นรปภ.
ท่านก็เลยให้ความช่วยเหลือ นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่อยากจะไปเจอในโด่งสักหน่อยนะคะ อืม
เยี่ยมเยี่ยนแล้วก็ไปคุยกันหน่อยนะคะก็ไปหาในโด่งนายศักดิ์นรินเนี่ยค่ะที่บ้านพักในตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
ก็เจอในโด่งไปอยู่กับเพื่อน แล้วก็ไปอยู่แบบเป็นกระท่อมอะค่ะ กระท่อมนาท้ายหมู่บ้านอะเป็นเพลิงพักจากสังกะสีเก่าๆ
ก็พอจะหลบแดดหลบฝนได้ ในโด่งบอกว่าพ่อเสียชีวิตตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะ ผ่านไปไม่กี่ปีแม่เป็นลูกจ้างเทศบาลตำบลบ้านแพงก็มาถูกรถชนเสียชีวิตอีกอะค่ะ ในโด่งมีพี่น้องสามคนคนแรกเป็นพี่สาวตัวเขาเป็นคนที่สอง น้องชายเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปตั้งแต่สามครับ ขวบ เรียนจบป หกก็ต้องออกมาหางานทำก็มารับจ้างทั่วไป
อยู่นู่นก็ปีสองเดือนครับย้ายอยู่ที่ใหม่ด้วยครับ
คือเพื่อนที่อยู่ด้วยเนี่ยเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
ช่วยเหลือกันมานะครับอ่าก็ พอคุณแม่เสียตอนยุคสิบหก
ทำงานรับจ้างทั่วไปถึงวัยเกณฑหารไปจับได้ใบแดง
ก็ทบหนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแล้วก็ประจำการอยู่ที่ค่ายพระยอดเมือง
ขวางตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ฝึกอยู่สามเดือนถูกส่งไปอยู่กองร้อยสนับสนุนช่วยรบ
อำเภอโคกโพจังหวัดยาลาชายแดนใต้เลยนะหนึ่งปีเก้าเดือนค่ะ
ปลดประจำการก็กลับบ้านนะครับซึ่ง โด่งบอกว่าปลดประจำการเมื่อปีห้า
กลับบ้านมาที่นครพนมนี่แหละนะเขาเป็นคนที่นครพนมนะครับ
อยู่ที่ บ้านแพงนะครับ ปรากฏว่ามาพบรัก กับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ก็ไปอาศัยอยู่กับ พ่อตาแม่ยายนะฮะ แล้วเขาก็ไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพสามเดือน
แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านโดยไม่บอกให้เมียรู้

สิ่งที่พบก็คือพอเปิดประตูบ้านเข้ามาเนี่ย
เห็นเมียกำลังนอนอยู่กับผู้ชายอื่นในห้องนอน
ก็เลยเลิกกันไปตั้งแต่นั้น นะครับ
แล้วก็ล่าสุดไปอยู่ที่นครราชศรีมา
เพราะว่ามีคนมาชวนไปทำงานติดตั้งเสาโทรศัพท์มือถือนะครับ
เขาเป็นผู้รับเหมานะครับก็ชวนไปทำงานนะฮะ

วันละสามร้อยห้าสิบบาท
แต่ทีนี้พอไปถึงที่อำเภอชุมพวงที่ นครราชศรีมาเนี่ย
ที่อำเภอพิมายด้วยนะครับ
ทำงานได้แค่สองวันฮะ
คนที่ชวนไปทำงานด้วยบอกว่าไม่มีงานแล้วไม่มีงานให้ทำต่อ

นายจ้างบอกว่าก็ไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างให้เหมือนกัน
เพราะว่าไม่มีงานแล้วก็ยังไม่ได้เบิกมาด้วย

ซึ่งค่ารถสองร้อยบาทอะมันไม่พอค่าตัวรถโดยสารไง

เขาก็เลยตัดสินใจเดินเท้าเพื่อจะกลับบ้านที่นครพนมเนี่ยห้าร้อยกิโลเมตร
แล้วก็มาเจอท่านรองผอกอรมนไงอย่างที่ท่านได้แชร์เรื่องราวแล้วก็เล่าให้ฟัง
ส่วนบ้านของเขาเองเขาไม่มีอยู่แล้ว
ตั้งแต่พ่อเสียแล้วก็เขาถูกขอที่คืนไปอะนะ

ผู้ใหญ่บ้านที่บ้านแพงใต้เนี่ยเขาให้ที่มาแล้วก็ให้สร้างเพลิงพักอยู่กับเพื่อนสนิทของเขานะครับ
พอเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับ
ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานนะฮะที่เข้ามาพูดคุยให้ความช่วยเหลือนะครับ
วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพงก็จะมาฝึกอบรมเพื่อจะได้มี วิชาชีพในการไปหางานทำ
โด่งบอกว่าอยากทำงานอยากเป็นช่างเชื่อมเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้มีหลายคนเนี่ย บอกว่าจะบริจาคเงินจะช่วยเหลือเงินทอง
แต่ว่าในโด่งเขาไม่ได้มีการเปิดบัญชีขอรับบริจาคอะไรมีแต่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้
เขาบอกไม่เอา คือถ้าใครจะช่วยเหลือผ่านทางไหนอะไรยังไงเนี่ย ให้งานทำดีกว่า ค่ะ
ใช่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
สังคมต่อไปครับแต่ไม่ใช่ไม่เป็นคนเลวครับผมจะทำความดีตลอดไปครับ ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ว่ามาช่วยเหลือผมนะครับทุกหน่วยงานด้วยครับขอบคุณมากครับ ขอบ ทำทำให้ดีที่สุด
คุณเกียร์มากครับที่ช่วยเหลือผมส่งค่ารถผมซื้อกับข้าวอะไรให้ผมครับขอบคุณท่านมากครับ อืมเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ตรวจสอบจริงๆเขายืนยันว่าในโดมเป็นคนดีนะคะ
ไม่มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชีวิตน่าสงสารจริง
ขนาดลำบากลำบลมาทั้งชีวิตนะคนเก่งคนมีฝีมือเนี่ย สู้คนดีคนซื่อสัตย์ไม่ได้
ใครอยากได้คนดีคนซื่อสัตว์ก็ลองติดต่อนะฮะผู้ใหญ่บ้านที่บ้านแพงนะฮะที่นครพนมนะครับ